กับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มีคนเขาถ่ายคลิปแล้วแชร์กันเอาไว้
อันนี้เป็นเรื่องของความประมาทจริงนะคะ
แล้วเพื่อนร่วมทางก็หวาดเสียวไปด้วยกันเลยค่ะ
ใครไปเที่ยวที่ดอยตุงเชียงรายตรงทางขึ้น
พระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยตุงเนี่ยนะคะ

ซึ่งมันเป็นทางแคบแล้วก็ทางโค้ง
แต่ว่ามันมีรถที่ไม่ยอมต่อคิวขึ้นไปค่ะ
พยายามจะแทรกสร้างเลนของตัวเองขึ้นไป
คนที่เขาเห็นเขาก็ไม่สบายใจเลยค่ะ

ขึ้นพระธาตุดอยตุงโอเคขึ้นมา ดูสะใจกันไหมมึง ดู ความจริงเป็นทางวันเวย์นะคะ แต่ว่าขับ ดูโง่ดิ โง่ ดูดูดู เนี่ยค่ะทางขึ้นพระธาตุดอยตุง

นักท่องเที่ยวก็ต่อคิวค่อยกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไป
แต่เขาบอกมีอยู่สามคันนะคะ

สุดท้ายก็ต้องมาแทรกคนอื่น
เพื่อที่จะกลับเข้าสู่เลนเดิม

คนก็แสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันค่ะ
ตำหนิคนขับรถสามคันนี้นะคะ

แล้วขับแบบนี้คือมันไม่ใช่เรื่องของการต่อคิวอย่างเดียว
ความอันตรายความปลอดภัยด้วยนะคะ
ที่จะต้องคำนึงถึงอย่างมากทีเดียวนะคะ

คือเขาก็บอกว่าช่วงปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
คนขึ้นมาเที่ยวดอยตุงเยอะนะคะ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังโชคดีนะคะ
ที่ไม่มีความรุนแรงหรือว่าอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ

สามารถเอาผิดได้นะคะมีความผิดตามพรบจราจรนะคะ
แล้วถ้าเราไปดูทางขึ้นพระตำหนักดอยตุงสวนดอกไม้ดอยตุงเนี่ย

รถเนี่ยจอดอยู่ริมทางตลอดเส้นทางที่ไปเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเส้นทางยอดฮิตนะคะเนี่ยค่ะ